เรื่องของผู้ใหญ่ใจดีนายอำเภอใจดี
เอาผักปลอดสารเนี่ยมาแจกให้กับเหล่าบรรดาชาวบ้านที่เขามาติดต่อราชการ
บอกเลยว่าดีมากครับ
ที่นี่เลยที่ว่าการอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น
นายอำเภอฮะนายอำเภอมาเองงานนี้
คุณเสกสมลินดาพรประเสริฐนำทีมราชการมาเลย

ผักปลอดสารพิษที่ปลูกเอาไว้ในเขตบ้านพักและภายในพื้นที่ว่าการอำเภอบ้านแฮด

เนี่ยเหล่าบรรดาประชาชนทั้งหลายเข้ามาที่ว่าการอำเภอมาติดต่อราชการต่างๆ
เนี่ยตรงบริเวณฝ่ายทะเบียนเนี่ยตรงนี้คนจะเยอะมาก

ทำอะไรทำอะไรเรื่องทะเบียนบ้านค่ะ
ทำอะไรทำอะไรบัตรประชาชนค่ะ

ได้ผักปลอดสารพิษกลับบ้านกันไปเลย
ต่อได้ผักติดมือกลับไปเลย
แล้วที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นคือชื่อโครงการเขา

นี่คือการทำตามโครงการที่มีชื่อว่า
ว่า บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง

ผมว่ามันเป็นการที่ทำให้หน่วยงานราชการกับภาคประชาชนเขาได้ใกล้ชิดกันจริงนะ
แล้วก็ได้ร่วมมือร่วมใจซึ่งกันและกัน
ในช่วงของการมานั่งรอที่จะทำ
เอกสารต่างบางทีมันนานนะ
การได้ผักกลับไปเออมันทำให้รู้สึกดีใจ

คุณจะไปติดต่อราชการทุกวีทุกวัน

แจ้งบัตรประชาชนหายทุกวันอันนี้ไม่ได้นะ

จากนี้เขายังให้เมล็ดพันธุ์ด้วย
เอาไปปลูกทานเองก็ได้
จะได้เป็นผักปลอดสารพิษที่แท้จริงแท้ทรูเพราะเรา มะเขือเปราะอันนี้มะเขือเปราะที่แท้จริง จริง ลูกเล็กๆน่ารัก แล้วแต่ขนาด อันนี้ไม่ใช่มะเขือเปราะนี่มะเขือพวง อ๋อลูกเล็กๆนะอะผักสวนครัวรั้วกินได้แบบนี้ก็ปลูกกันเอาไว้